ที่สงขรานะครับรถเก๋งขับรถฝ่าไฟแดงไปชนกับรถจักรยานยนต์ทำให้คนขับรถจักรยานยนต์นั้นเสียชีวิตเลย
ส่วนรถเก่งนั้นก็ขับรถหลบหนีไปครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
นี่แหละครับตู้มเดียวคุณผู้ชมเนี่ยลากไปแบบนี้ฮะ
แล้วตัวคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยคาที่อยู่ตรงกลางแยกอะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะเป็นวินาทีที่นายพานุพงศ์ทองสิริเสถียรอายุหกสิบสามปี
สี่ประตูห้าประตูเนี่ยแหละฮะก็สีขาวคันนี้แหละฝ่าไฟแดงมาชนอย่างจัง
ที่บริเวณสี่แยกกฤษดาถนนกาญจนวนิษฐ์เขตเทศบาลเมืองสะดาวที่สงขรา
ก็ทำให้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์คือนายพานุพงศ์นั้นกระเด็นตกจากรถ
แล้วรถเก่งเนี่ยก็ลากรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปอีกหนึ่งร้อยเมตรได้นะครับ
การนี้เกิดขึ้นตอนบ่ายสองโมงของเมื่อวานทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนรถคันสีขาวขาวเนี่ยครับ
พอชนเสร็จปุ๊บหลบหนีไปเลยฮะแต่ภายหลังนั้นก็ไปมอบตัวกับตำรวจอีกทีหนึ่ง
โดยคลิปนี้ถูกแชร์กันไปในโลกออนไลน์เยอะมาก
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ประมาทครับ
คงไม่มีใครสวนมาหรอกแล้วก็คงไม่มีไปชนอะไร
สุดท้ายมันก็เกิดเป็นความสูญเสียแบบนี้ขึ้นมา
ก็เนี่ยเอาจริงคุณผู้ชม ก็ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะมองไม่เห็นหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ใช่ค่ะกันชนหน้าหลุดขนาดนี้นะฮะ